เดี๋ยวพาไปดูหอยกันต่อแต่คราวนี้จะต้องดำน้ำไปดูหอย

เดี๋ยวพาไปดำน้ำแล้วกันนะคะสำหรับสถานที่แห่งนี้คือเกาะว่าว
ตอนนี้กลายเป็นแหล่งดำน้ำตื้นแห่งใหม่
ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจกันอย่างมากเลยที่จังหวัดสุราธานีนะคะ
แล้วเกาะว่าวแห่งนี้ก็เตรียมที่จะรวบรวมเข้าเป็นหมู่เกาะเดียวกัน
หมู่เกาะอ่างทองด้วยเช่นเดียวกันค่ะ

เคยแต่ไม่ได้สนุกสนานขนาดนี้
อ่าดิฉันเคยเล่นเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ที่นี่
อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
ที่ตอนนี้นักท่องเที่ยวให้ความสนใจกันมาก
นี่ก็สมชื่อสิเกาะว่าวใช่ไหม เกาะว่าว ใช่ เกาะว่าวสนุกจังเลย มันก็จะสนุกสนานเกินไป

ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็เป็นภาพของมือสมัครเล่น
กับมืออาชีพที่มีการกระโดดลงน้ำ
แล้วก็ถ่ายด้วยกล้องวีดีโอที่แบบดำน้ำได้ไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อยเลย
นิยมเดินทางไปดำน้ำตื้นบริเวณเกาะว่าวนะคะ
ซึ่งเป็นจุดดำน้ำตื้นแห่งใหม่
เพราะว่าเขาบอกว่ามีแนวปาการังสวยงามแล้วก็ฝูงปลาจำนวนมาก
ไม่แพ้หลายจุดที่พบในพื้นที่หมู่เกาะอ่างทอง
อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีเลยทีเดียว

ต้องหาดีอาจจะอยู่ลึกสักนิดนึงนะหอย

หอยเม่นอาจจะมีเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดำน้ำลึกลงไปกว่านี้นิดนึง
จะต้องสวมใส่ตีนกบ
เพราะว่าอาจจะเจอหอยเม่นตำได้นะ

ท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือจากอำเภอท่าชนะมุ่งหน้าสู่หมู่เกาะอ่างทอง
และจุดดำน้ำเกาะว่าวได้โดยใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
สำหรับเกาะว่าวนะคะอยู่ในอาณาเขตของหมู่เกาะอ่างทอง
เป็นจุดดำน้ำชมปาการังที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจ
ก็คือใช้ออกซิเจนแล้วก็ดำลงไปใต้น้ำเลย

ก็คือหรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือการดำแบบสน็อกเกิล

ก็จะมีการดำน้ำในหลากหลายหลากหลายรูปแบบ
ที่เรียกได้ว่าก็เห็นปากการังเหมือนกันแหละ
อันนี้ต้องแล้วแต่ความถนัดแล้วแล้วแต่ความชอบของคนด้วย

อันนี้ที่เราเห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้เป็นชุดบิกินี่นะคะ

แต่ถ้าดำแบบนี้จะต้องใช้ความชำนาญค่อนข้างสูง

เครื่องช่วยหายใจเลยจะต้องมีทักษะในการว่ายน้ำนิดนึง

เดี๋ยวนะเมื่อกี้คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกอะไรนะ
คุณชนะเคยเล่นที่สมุยนะคืออะไร?

เคยเจอเหรอ อยู่ที่สมุยสมุยเนี่ยเป็น บ้านของญาติทางคุณแม่ของผม
ก็เคยไปเล่นน้ำอยู่ที่นั่นเล่นทะเลอยู่ที่นั่น

ปีนต้นมะพร้าวใช่ไหม ใช่ก็ขึ้นไปเก็บมะพงมะพร้าว
เขาบอกให้ไปขึ้นแล้วก็ขึ้นไปเก็บไม่ใช่ลิง
คุณผู้ชมปัจจุบันนี้เกาะว่าวไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะคะ
จึงไม่มีหน่วยงานไหนดูแลเป็นพิเศษทั้งทุ่นจอดเรือทุ่นบอกเขตแนวปาการัง
ขณะที่ก็มีนักท่องเที่ยวเข้าไปท่องเที่ยวจำนวนมากขึ้นเรื่อย
ประมาณวันละ หนึ่งพันสองร้อย คนเลยทีเดียวนะคะ
ทำให้ที่ประชุมอุทยานหมู่เกาะอ่างทองมีแผนจะผนวกหมู่เกาะว่าว
ประกอบด้วยห้าเกาะด้วยกันเข้าเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะอ่างทอง
เพื่อดูแลทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่
และสร้างรายได้ให้กับประชาชนที่ประกอบธุรกิจการท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
เอาล่ะไปดำนงดำน้ำดูปลาดูหอย
แต่อย่าลืมคำถามของเรานะครับที่ถามเอาไว้ตอนแรกเนี่ยมีคนตอบมาแล้ว
หอยอะไรอยู่ในมือถือ ก็ คือหอยลายถูกต้องเก่งมากๆ อันนี้ตอบ ถูกหลายคนนะ

ยากจังหอยอะไร ให้เวลาในเบรกนี้มาตอบกันนะส่วนข่าวต่อไป

เออแค่นี้พอเดี๋ยวคิดไปนานไปปวดหัว
โอเคก่อนเบรกเดี๋ยวคุณมาเฉลยนะคะ